ส่วนเรื่องราวของความหวานแบบนี้เพราะว่ามันใกล้จะวาเลนไทยแล้ว
พาไปทานอะไรที่มันหวานหอมมันอร่อยกันบ้างดีกว่า

หลามนี่มาเป็นกระบอกเลยนะส่วนใหญ่จะขายเป็นกระบอก
แต่ว่าที่นี่เวลาไปซื้อต้องขอซื้อเป็นลูก

ข้าวหลามะพร้าวอ่อนน่าทานมากเลยนะครับนี่
โอ้โหหน้าตามันเป็นแบบนี้นะครับ
นี่คืออยู่ในช่วงของวิธีการทำ
ก่อนที่จะสุกแล้วก็สำเร็จออกมาแล้วก็เอามาวางขายนะครับ
หลามะพร้าวอ่อนเขาบอกว่าปลอดสารพิษด้วยนะ
อร่อยหวานมันลูกค้านี่ติดใจครับ

โอ้โหคือจำกัดจำนวนต่อวันอย่างนี้เหรอคะ?

โอ้โหอย่างนี้ไม่ต้องมาต่อแถวแต่เช้าเพื่อซื้อเลยเหรอเนี่ย
ถูกต้องก็มันอร่อยถูกใจนี่นะ
ก็สร้างรายได้อย่างงามเลยนะครับให้กับนาย
พงวรินศรีวันนะอายุสี่สิบเจ็ดปี
ก็อยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
ก็ลองไปถามนายพงวรินดูหน่อยว่า
ความพิเศษของข้าวหลามของพี่เนี่ย
ข้าวหลามมะพร้าวอ่อนเนี่ยมันคืออะไร
ทำไมมันถึงขายดิบขายดีไปลองฟังเสียงหน่อยครับ
ที่แตกต่างก็คือเราคัดสรรที่มะพร้าวที่เรา
ปลอดสารเคมี
ข้าวก็ปลอดสารเคมีที่เราปลูกเอง
อย่างที่เราผสมอยู่ข้างในนี้ก็เป็น
ข้าวที่เราปลูก ใช้สรรพสิ่งหรือว่าจุลินทรีย์
ที่เราทำขึ้นมาเองครับ ครับข้าวที่เราปลูกก็ปลูกต้นเดียว
กอเดียว เมล็ดเดียว อ่าเขาก็จะแตกกอเป็นอ่า
สิบก้ายี่สิบก้า อย่างน้อยอ่า อย่างน้อยร้อยยี่สิบก้า
อย่างสูงก็ร้อยหกสิบครับผมที่เราทำเนี่ย
รสชาติจะไม่ไม่ไม่หวานเกินไป คนที่ผู้สูงอายุก็ทานได้
ครับผู้สูงอายุทานได้แล้วก็ เป็นของฝาก ดีมากเลยครับ
สำหรับคนที่เป็นเบาหวานอย่างนี้ฮะ
เป็นเบาหวานเป็นความดันอะไรทานหวานไม่ได้ของเราก็สามารถที่ทานได้
เพราะว่าเป็นเป็นอินทรีย์ครับคงทานได้ครับ อ๋อ ทานได้ด้วยนะ
คนที่เป็นเบาวงเบาหวานก็ทานได้เขาว่าอย่างนั้นนะ
หวานมากไง ค่ะ มันไม่หวานจนเกินไป
ก็หาซื้อทานได้นะครับขายอยู่นะครับลูกละ สี่สิบถึงหกสิบ บาท
ใหญ่หน่อยก็หกสิบ ใช่นะ

ขึ้นอยู่กับขนาดความใหญ่ของเจ้าลูกมะพร้าวอ่อนที่ตักขึ้นมาโอ้โห
เนื้อมะพร้าวเป็นชิ้นเลยนะน้องนิวนาวนะ
ดูสิมองดูแล้วก็เห็นถึงความหวานความฉ่ำของกะทินะคะ
อยากจะตักเข้าปากคำนี้เลย
โอ้โหนี่คือขายดิบขายดีอย่างมาก
แล้วก็ที่สำคัญอย่างที่ผมบอกนะใครที่จะไปหาซื้อทานแล้วก็ต้องรีบหน่อยละกัน
เพราะว่าพี่แกขายวันละร้อยลูกเท่านั้นนะครับ
โอ้ขายเยอะกว่านี้ได้ไหมล่ะ
ถ้าขายดิบขายดีก็เดี๋ยวอาจจะมีการเพิ่มปริมาณขึ้นเรื่อย
แต่ตอนนี้ขอแค่วันหนึ่งร้อยลูกก็พอเอาแบบพออยู่พอมีพอกินเท่านั้นเอง
บางทีจะได้คุณภาพด้วยไงถ้าขายมากไปอาจจะคุณภาพลดลงใช่ไหม
แต่นี่ร้อยลูกนะใครอยากทานก็หาซื้อทานกัน
ฝากเราด้วยก็ไม่ว่ากันด้วยนะคะคุณผู้ชม